ครับท่านต่อไปครับท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ครับ
ท่านประธาน ที่เคารพครับผมในสงครามกิจเลิศไพโรจน์
สส พรรคเพื่อชาติ

บุคลากรสำนักงบประมาณของรัฐสภานะครับ
ที่ได้นำเสนอภาพรวมวิเคราะห์งบประมาณ
ทำให้พวกเราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของรัฐบาล
โดยเฉพาะคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ กับพรรคพวก
สิ่งที่ เรา ได้เห็นจากภาพรวมทั้งหมดนั้น
ประการแรกครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ
การจัดงบประมาณขาดดุล เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดแสนกว่าล้าน
ซึ่ง เป็นการละเมิดวินัยการเงินการคลัง ที่ได้กำหนดไว้
ทั้งการก่อหนี้กับสัดส่วน
ของงบการลงทุนทางธุรกิจ นั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับ
เผอิญท่านกินบุญเก่าแล้วก็ ผลักภาระเหล่านี้
ให้กับลูกหลานของเราไปรับผิดชอบต่อไป
ประกันที่สองครับ ในภาวะวิกฤต
ไม่ว่าจะวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตทางสังคม
วิกฤตเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับ
โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ท่านก็ยังคงใช้งบประมาณ
ไปในทิศทางที่ตรงกับข้าม กับภัยคุกคาม
และปัญหาที่เกิดขึ้น การใช้งบประมาณ
ในการรักษาความสงบภายในการป้องกัน
ประเทศก็คืองบความมั่นคง สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ
สอง ล้าน ครับ ซึ่งมากกว่างบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเสียอีก
ที่ท่านอาจจะแก้ตัวว่าเฮ้ยเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของงบประจำปี
นะครับงบประจำนะครับเรื่องนี้เป็นงบ ที่ได้ทำข้อตกลง
กับผู้ขายไว้แล้วก็คือว่าท่านสั่งไว้แล้ว
ในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ท่านอาจจะพูดถึงเรื่องของ
ทั้งหลายแต่ว่าในเนื้อในนั้น ถ้าไปเปิดอ่านนะครับ
ก็จะเห็นว่า มีโครงการจัดซื้อ ยุทโธปกรณ์ อื้อไปหมดเลยครับ
มากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะการจัดซื้อยุทโธปกรณ์นั้น
ของการทหารนะครับ ในภาวะที่เรากำลังมีปัญหา
ภัยคุกคาม คือสงคราม เชื้อโรคนั่นเอง นะครับ
สิ่งที่เราเห็นนั้นที่เห็นชัดเจนก็คือ
เราควรที่จะต้องปรับทิศทางของงบประมาณ
ที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการ คลังของรัฐบาล
มาใช้จ่ายในยามวิกฤต ที่เขาเรียกว่าภัยด้านความมั่นคง
อย่างที่เราคุยกันนะครับท่านจะเอาอาวุธไปสู้กับเชื้อโรคได้หรือครับ
ท่านจะอาวุธที่จัดซื้อมานะครับ ไปซื้อไปสู้กับโควิด สิบเก้า ได้หรือครับ
ฉะนั้นต้องจัดให้ถูกต้อง
ประการที่สามครับ ก็คือใช้ใช้วาทกรรม
เพื่อให้คนทั้งหลายในแผ่นดินนี้ดูดีนะ นะฮะ พอ
ไปพิจารณาเรื่อง เครื่องมือทางการเงินการคลังของรัฐบาลแล้วนะครับ
อันนี้ถึงขั้นที่จะต้องไปดูด้วยว่า
เราบอกว่าเรากำลังจะจัดทำเรื่องของ

เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตแบบก้าวกระโดด
ฟังดูแล้วดีดี
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ฟังไปก็เคลิ้มมันไปไปหมดนะครับ
ปรากฏว่างบที่เกี่ยวข้อง
ผมก็พยายามส่องดู

ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ไปส่องดูนะ
ถึงจะเห็นว่างบประมาณนี้มีจำนวนเท่าไหร่
เล็กจนแทบจะมองไม่เห็น

จุดศูนย์ ตอนนี้กลายเป็น ศูนย์จุดสี่ ไปแล้ว

ในภาวะการ ของคลังนะครับ
ที่ไร้เป้าหมาย
แทนที่ท่านจะ เอาจริงเอาจังกลับกัน

ซึ่งปรากฏว่าท่านจะเอาเรื่องของการใช้จ่าย
ให้ทันกับปีงบประมาณ
มันไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลก่อนก่อนนั้น
ที่ท่านเองเนี่ยท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับ

เพราะประสิทธิภาพของการวางแผน
ประสิทธิภาพของการติดตามตลอดจน
การกระจายงบนั้นยังคงเหมือนเดิม
แล้วผมว่าแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำครับ

การอ้างความมั่นคงว่า
จะต้อง เป็นไปตามยุทธศาสตร์
จะต้องกระจาย ตัวตาม

ตามกระทรวงทะบวงกรมตลอดจนถึง
การถ่ายโอนให้กับท้องถิ่น
นี่แหละครับทำให้เราได้เห็นว่าการจัดงบประมาณดังกล่าวนั้น
เป็นการจัดตามภาวะการที่ปกติ
ครับแล้วก็เอาหัวเรื่องต่างๆไปใส่ลงไป
จัดไว้ก่อนแล้วค่อยหัวเรื่องมาใส่นะครับ
ตามจำนวนเงินที่ได้จัดทำไว้แล้ว
ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับ
วันนี้สิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับ
ไม่ใช่อยากเห็น คำว่าใช้งบประมาณทันเวลาหรือเปล่า
แต่เราอยากจะเห็น ผลสำฤทธิ์ ที่ว่าประชาชนมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือไม่

เราอยากจะเห็นประชาชน มีอนาคต ไม่ใช่อนาคตมืดมน ครับ
เพราะการวางพื้นฐานขีดความสามารถต่าง
ไว้ให้กับคนรุ่นต่อไป ตลอดจนการสร้างโอกาส
ทำให้คนรู้ว่าเรา รู้ว่าท่านได้ดำเนินการเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้ว
มีอะไรที่ชี้วัดได้ว่า ท่านได้ทำไปแล้ว
มันมองไม่เห็นนะครับกับภาวะการ เงินที่ ท่านได้จ่ายไปกว่า ยี่สิบ ล้านล้าน
ตลอดที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ท่าน ยึดอำนาจรัฐประหารมา

จากการตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ
บางเรื่องไม่ตรงกับที่

ไม่ถูกกับความต้องการของประชาชนครับ
มันจึงเป็นการศูนย์เปล่า

การจัดงบแก้ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว
ปรากฏว่าประชาชนในพื้นที่ต่างๆ
เขาก็รอว่าที่ท่านจะจัดตั้งมานั้น

มีแต่คนใกล้ชิดรัฐบาลเท่านั้นที่ได้ประโยชน์
ประชาชนเขาไปติดต่อ
ดูของงบท่านก็บอกว่ามันผิดระเบียบทำไม่ได้
แล้วในที่สุดนั้นงบประมาณเหล่านั้นก็ไม่ได้ถูกใช้นะครับ

เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับความเดือดร้อน

รับจากส่วนนี้เลยนะครับ
ก็เกรงว่าจะเป็นการอภิปรายนะครับ

ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียด

หรือผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม
วันนี้ ท่านส่งเสริมเขาอย่างที่เรียกว่า
ส่งเสริมไปก็น้ำตาไหลครับ
เพราะงบที่ส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการ
จากงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านนั้น
เพื่อส่งเสริมการพัฒนาผู้ประกอบการ
เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย
มันน้อยกว่างบของเจ้าสัวที่
เขาลงทุนให้กับบริษัทในเครือ

หากประชาชนรู้เช่นเห็นชาติ
เขาก็จะสะอิดสะเอียนกับวิธีการดังกล่าว
มันเป็นกล มันเป็นกลไกที่ทำให้ คนระดับล่าง
สามารถปีนป่ายขึ้นมาข้างบน
และเป็นการสร้างงานสร้างโอกาส
แต่ งบส่งเสริมผู้ประกอบการ
ที่ท่านพูดในทางยุทธศาสตร์เสียดิบดีนะ

แต่งบมีเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท

ท่านพูดอย่างทำอย่างประยุทธ์ นะครับ

ดูภาพรวมในการใช้จ่าย
เหมือนสถานการณ์ปกติเลย
พอท่านเอางบในแต่ละกระทรวงทบวงกรม
มารวมกันก็ปรากฏว่าท่านสร้างเป็นยุทธศาสตร์
แต่ไม่มีผลในทางปฏิบัติ
แล้วไม่ก่อให้เกิดผล
เกิดการปฏิรูปงบประมาณ
ในฐานะท่านที่ เป็นเครื่องมือการเงินการคลังของรัฐบาล
ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าหน่วยงานใด
ที่ไม่ก่อให้เกิดผลงาน
หน่วยงานนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้
ก็ไม่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ
ก็ควรจะต้องยุบซะนะครับ
ควรถ่ายโอนบุคลากรกลับไปยังหน่วยงานอื่นที่จำเป็น
แล้วก็ไม่ควรต้องไปรับคนใหม่เข้ามา
การลดค่าใช้จ่ายประจำ งบประมาณในแต่ละปี
มีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดิน
ควรจะมีงบลงทุนในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น
แต่วันนี้ ท่านไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายประจำได้
จึงทำให้เห็นว่าวิธีการบริหารจัดการงบประมาณดังกล่าวนั้น
ยังขาดการปฏิรูป
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในภาวะวิกฤต
เศรษฐกิจ โดยเฉพาะยามเกิด โรคภัย ระบาด
ครับ อาจจะเรียกว่าเป็นสงครามชีวภาพ งบประมาณแผ่นดินนั้น
มันควรที่จะต้องมีการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์

ซึ่งมันควรจะพิจารณาว่าปัญหาด้านไหน ที่มีมาก
เราก็ควรจะต้องให้บุคลา
กรและงบประมาณในส่วนนั้น เพื่อให้ผ่านวิกฤตนั้นได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอนย้ายกำลังคน อาจจะเป็นชั่วคราวหรือถาวร
ที่เรียกว่าการทำโพล นะครับแต่ ท่านมักตอบว่า
เป็นเรื่องของกฎหมายไม่สามารถที่จะแก้ได้ ทำไมจะแก้ไม่ได้ล่ะครับกฎหมายอะ
ขนาดท่านออกพรกยังได้เลย ถ้ามันจำเป็นจริงๆเพียงแต่วันนี้
การปฏิรูปงบประมาณ การปฏิรูปกฎหมาย หรือการปฏิรูปวัฒนธรรมขององค์กร
จากการปฏิรูปเรื่องระบบราชการทั้งหลายนั้น มันไม่สามารถรองรับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้
และไม่สามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลง

โดยเฉพาะที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ
ก็คือวิกฤตด้านโควิด สิบเก้า และต่อไปนี้
วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจก็จะต้องเกิดขึ้นตามมาอีก
มีคนหลายคนบอกว่าพวกเราอาจจะอวดฉลาด
แต่จริงๆแล้วผมว่า นายกได้ฉลาดกว่านะครับ
เขารู้เรื่องทุกเรื่อง แต่เขาไม่เคยทำอย่างที่เราคิด
อย่างคนสามัญธรรมดาจะทำกัน
เพราะคิดว่าท่านควรจะได้ประโยชน์อะไร
จากวิกฤตอันนี้หรือที่เขาเรียกว่า
เอาวิกฤตเป็นโอกาสแต่เป็นโอกาสของท่านหรือไม่
นะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่า
พวกผมคิดแบบคนปกติที่มุ่งผลประโยชน์ของประชาชน
กับการแก้ปัญหาเป็นหลักเพราะฉะนั้น
เมื่อมองเช่นนี้แล้ว ท่านก็เป็นคนฉลาดนะครับ
แต่จะเป็นฉลาดเกมโกงหรือไม่นั้น
ผมไม่ขอ ไม่ต้องบอกนะครับ
ต้องท่านต้องไปคิดกันเอง
ส่วนพวกผมนั้นได้แต่วิพากษ์วิจารณ์
พวกท่านเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะบริหารราชการแผ่นดิน
ถ้า บริหารราชการแผ่นดินแล้ว
ผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆไม่ว่าการปฏิรูปงบประมาณ
ที่เราได้ร้องขอกันมา

เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าวิกฤต
เมื่อสถานการณ์กลับคืนปกติ
เราก็กลับมาเหมือนเดิมได้
เราต้องให้เกิดความยืดหยุ่นได้
และผมต้องขอเรียนว่า
วันนี้สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายกำลังคิดกันอยู่
การจัดสรรงบประมาณดังกล่าวนั้น
โดยอ้างสถานการณ์ไม่ปกติ
การอ้างเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน
การอ้างเรื่องของ ผลประโยชน์ของประชาชนตลอดจน

ของพี่น้องประชาชนและของผมด้วยนะครับ
โดยหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันการตรวจสอบ

เพราะพวกเรารู้ทันกันหมดแล้ว
ผมจึงหวังว่า ข้อสังเกต
ข้อคิดเห็นที่ผมได้นำเสนอไว้ในวันนี้
เพื่อให้กรรมธิการงบประมาณช่วยไปพิจารณา
ส่วนเรื่องการปฏิรูปงบประมาณนั้น

คณะกรรมาธิการงบประมาณคงไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้
แต่หน้าที่ของรัฐบาลที่ฝากไว้ก็คือ

การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

วันนี้รัฐบาลมาอยู่นะครับ
อยู่มาถ้ารวมกันถึงตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ

ปีนั้นประชาชนนั้นขาดทุนนะครับ

คนที่มีความรู้ความสามารถ
เข้ามาดำเนินการบริหารประเทศ

มีการบริหารโดยถ้อยที่สุด
เมื่อท่านมานั่ง

จึงไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรได้เลย

รายจ่ายฉบับนี้
ผมรับไม่ได้นะครับ
เอากลับไปปรับปรุงใหม่ก่อน
ค่อยเอามาเสนอที่สภาใหม่